อะไรเนี่ย เออ
มาดูกันเลยนะครับว่า

มสัญญาที่เคยให้ไว้
เพลงที่คุณฟาร้องผิดไปนะครับ

นะครับที่ผิดหวังในเรื่องความรักของพระเอกตุ๊กตาทองในยุคนั้นนะครับคุณปิยะตระกูลราชที่มีต่อนักร้องนางเอกละคร
นักร้องหมอลำสาวคุณปริศนาวงศิรินั่นเองนะครับ
ก็ระบายความรู้สึกออกมาเป็นเพลงนี้นะครับ
และคุณสายันสัญญาซึ่งเป็นเพื่อนกันกับคุณปียะนะครับ
ก็เลยได้ร้องเพลงนี้ให้แล้วก็กลายเป็นเพลงฮิตตลอดมานะครับ
ซึ่งคุณสายันนั้นร้องไปสองครั้งนะครับ
ซึ่งครั้งแรกก็คือเนื้อเพลงที่ถูกต้องที่เรานำมาใช้ในวันนี้นะครับ
พี่ฟาไหนก็ผิดแล้วมีอะไรพูดกับคุณผู้ชมไหมคะทางบ้าน
มีเยอะเลยสิ อะ เอามีมีเอานิดหน่อย เอาเอานิดหน่อย เอานิดเดียว เอาเอา เยอะนะสิลักษณะ ถอนหายใจด้วย นิดเดียวนะ
ขอขอบคุณนะครับ ทุกทุกท่านที่อยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่ณที่นี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขแล้วก็ขอให้รายการนี้อยู่คู่กับ ครับ
พวกเราที่เป็นสายเลือดนักร้อง
ชอบนะครับแล้วก็มีดวง

แล้วก็คุณพี่บุ๋มบิ๋มแล้วก็คุณผู้ที่เกี่ยวข้องที่ที่

คุณน้ำทิกคิดว่าเพลงอะไรครับ
ขึ้นมาถ้าไม่ชัวร์นะขอร้องเลยใช้ตัว

ตอนนี้ก็กลับมาถึงการคัด
สันค่ะคิดว่ารู้จักเพลงกดปุ่มทัน
ทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์ มาเลยครับ
คุณน้ำทิพย์คิดว่าเพลงอะไรครับ

คุณน้ำทิพย์ตอบ
ข้าวหรือยัง คุณน้ำทิพย์ตอบ ถูกสิครับ คุณน้ำทิพย์ค่ะ
ถ้าตอบถูกแบบนี้เชิญขึ้นมา

จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ ดี
เอ่ยถ้อยคำนี้ ตอนหน้าแม่พ่อวันจาก

เห็นหนูร้องเพลงอย่างเงี้ย ชีวิตจริงไม่ได้เป็นได้หรอกพี่
ขายของในตลาดนั้นเดี๋ยวหนูขายปลาอยู่นี่เนี่ย

ถ้าไม่ทำมันเอาอะไรกินล่ะคะ

ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยแม่ขายปลามาตลอดเลยค่ะ

เป็นคนที่เห็นเวทีไม่ได้ต้องขึ้นไปตลอดเลยค่ะ

ทุกคนที่มาสมัครก็อยากได้เงินล้านกันทั้งนั้นนะ

ถึงจะค้าขายก็จริงแต่ก็มีหนี้สินด้วย

แม่ เดี๋ยวหนูไปเอาเงินล้านก่อนนะ

กัน นี่ เป็นไง เป็นไง

แต่ว่าส่งโปรไฟล์มาโอ้ยแม่คุณน้อย

รูปนี้คือรูปที่ทางทีมงานเราได้รับนะฮะ

ชอบอะไร นิสัยเหรอ อย่างอื่นเกลียดหมดเลย ชอบนิสัยเขาครับ ครับนิสัยเขาน่ารัก
ชอบนิสัยเขา ใครจีบใครก่อน ใช่ครับ ผมจีบเขาเองครับ
เวลาคุณจีบเขาเขาคุณจีบเขายังไงคุณจีบเขายังไง
ก็คุยกันเข้าใจกันอะไร
ยังไงคำแรกที่ไปจีบเขาสวยจังเลยหรือว่าไงอะ

ใช่ ไปจีบยังไงแอบไปซื้อปลาก่อนอะไรอย่างนี้ป่ะฮะหรือว่ายังไง
ก็คือคุยกันทางรู้จักกันทาง BeeTalk ก่อน

เธอช่างหน้าทนุถนอมบอกบาง คุยเออเออคุยในวีทอล์กนานไหมนานไหมคุณ
ไลน์ ครับแล้วก็ เอาขอไลน์ก่อน

ครับ แล้วทีนี้พอได้ไลน์แล้วทำไง
ก็ขอวิดีโอคอลเลยครับ อ๋อวิดีโอ

คุณน้ำทิพย์วีดีโอคอร์นั่นก็หมายความว่าคุณผู้ชม

แล้วก็คุยมุกนี้ตลอดว่าไง

ตอนแรกสวย

นึกว่าตกหลุมรักตกใจเหรอ?

นี่ถือว่าคุณทั้งสองคนเจอกันแล้วแฮปปี้ซึ่งกันและกัน

นั้นขอรางวัลสิ

ลักษณะเรานี่มันต้องเพลงเต้นสิคุณ

แต่ตอนนี้นะครับที่นั่งของคุณน้ำทิพย์
มีหนุ่มหน้ามนต์คุณตั้มนะฮะมานั่งแทน

ขอเสียงให้คุณแต้ม
นี่แหละครับเราต้องการให้คลายเครียด
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโรคตกรอบแรกเพลงแรกนี่ระบาดหนัก

คุณน้ำทิพย์ยังมีเวลานะครับยังมีเวลา
วันนี้ขึ้นมาบนนี้แล้วได้มีเปรียบกับคนอื่น

คุยกันยับขนาดนี้คุณฟ้าคุยขนาดนี้

อ้าว พ่อ อืม
มึงเงินที่แต่งรอก่อนเด้อ

สาวอินเดีย เก็บตังค์ไว้แต่งผัว แม่

ก็มาติดตามคุณน้ำทิพย์ได้ใหม่นะครับ
เรามาพบกันบ่ายโมงตรงนะครับ
ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับ
กับรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ

สวัสดีค่ะ

ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ดีมาก

เดี๋ยวมันหักคุณป่าจะหล่นไปด้วยนะ

มันยุติธรรมกันดี
คุณแม่ดูแล้วบอกร้องเพลงเก่งผิดอีก

ตาย